คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นคลิปที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับในโลกออนไลน์
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถแท็กซี่ไม่พอใจเพื่อนร่วมทาง
คือต้องการจะเลี้ยวเลี้ยวด้านขวาแต่ว่ารถอีกคันหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ขับมาถูกทางไม่หลบให้
โชเฟอร์แท็กซี่ครับลงจากรถแล้วก็วิ่งไป กระทุบกระทืบบนกระโปรงรถ
ล่าสุดนี้มีการสั่งพักโทษลงโทษแล้วนะครับ

คลิปนี้นะครับกำลังเป็นที่พูดถึงในสังคมออนไลน์ตลอดทั้งวันครับ
หลังจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก บันทึกเหตุการณ์ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ภายในซอยอ่อนนุชสามสิบ บริเวณแยกหน้าโรงเรียนจินดาพงศ์
ขณะที่คนขับแท็กซี่หมายเลขทะเบียนททหารสเสือ เจ็ดสามสองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
โดยที่ตัวคนขับแท็กซี่นั้นก็อุ้มเด็กชายสวมชุดนักเรียนอยู่ในอ้อมกอด
ทำให้คนขับรถเก่งนะครับคู่กรณีซึ่งมีลักษณะคล้ายกับชาวต่างชาติเนี่ย

ขณะที่ชายคนขับแท็กซี่ก็ยังพยายามขับชนแล้วก็ขับเหยียบเท้าด้วยนะครับของคู่กรณี
โดยทั้งคู่มีปากเสียงกันอยู่ประมาณ ห้า นาทีก่อนจะแยกย้ายกันไปครับ
เนี่ยนะครับก็ลงมาพูดคุยกันแท็กซี่ก็ โผล่ส่วนหัวออกมานะครับพูดคุยกันอยู่ในช่วงหนึ่ง
ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมองว่าไม่ไม่ว่าใครจะถูกจะผิดก็ไม่สมควรไปแสดงออกด้วยการกระทำดังกล่าว
อีกทั้งขณะเกิดเหตุมีเด็กชายซึ่งคาดว่าเป็นลูกชายเนี่ยนั่งอยู่ด้วย จึงไม่น่าแสดงพฤติกรรมแบบนั้น
แล้วก็มีการชื่นชมนะครับผู้ชายลักษณะคล้ายกับชาวต่างชาติที่มีการแสดงท่าทางแล้วก็การแสดงออกทางอารมณ์ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ใจเย็นไม่ทำร้ายร่างกายกัน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าผู้ขับรถแท็กซี่หมายเลขทะเบียนททหารสเสือเจ็ดสามสองหนึ่งกรุงเทพมหานครในช่วงเวลาดังกล่าวคือนายคมสันแซ่จ๋าว
แม้จะไม่พบประวัติการกระทำความผิดในศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะมาก่อน
แต่ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นความผิดฐานทำลายความสงบสุขของประชาชนในถนนหรือว่าทางหลวง
โดยขู่เข็นดูหมิ่นหรือรบกวนคนขับรถด้วยกันตามมาตรา ห้าสิบสี่ วงเล็บ สี่ แห่งพระราชบัญญัติรถยนต์ปี สองพันห้า
กรมการขนส่งทางบกจึงยึดใบอนุญาตขับรถนาน สาม เดือน พร้อมบันทึกประวัติการกระทำความผิดและพฤติกรรมเอาไว้ที่ศูนย์ข้อมูลประวัติผู้ขับรถสาธารณะ และส่งตัวเข้ารับการอบรมการให้บริการที่ดี
นอกจากนี้นะครับยังปรับสหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัครเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท ฐานไม่มีการจัดส่งประวัติผู้ขับรถ ซึ่งมีความผิดตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้า วงเล็บ สิบห้า ประกอบมาตรา ห้าสิบแปด
และจะพิจารณาการขอเพิ่มรถของผู้ประกอบการรายดังกล่าวต่อไปด้วยนะครับ